วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

ที่ตอนนี้หันไปทางไหนก็เจอเต็มไปหมดบนท้องถนน
ใช่แล้วล่ะครับรายเดอร์ส่งอาหารนี่แหละ
แต่ตอนนี้อยากจะรู้จังเลยล่ะครับ
ว่ารายเดอร์เขามีเทคนิคอะไร
ที่ทำให้รายได้เยอะขึ้นกว่าเดิมบ้างไหมล่ะครับ

พี่เอลองเผยเคล็ดลับมาหน่อยได้ไหมครับ
วิ่งหลายค่ายค่ะ

ถ้าเราวิ่งหลายค่ายเราก็จะมีโอกาสที่จะได้
รับงานของช่วงพีคของแต่ละค่าย
แล้วอย่างสมมุติเวลาพี่ไปส่งค่ายที่
ต้องซอยงานต้องแย่งงานนะคะ
เมื่อกี้พี่เอพูดว่าซอยงาน

ซอยรอซอยงานซอยรอ
มันคืออะไรพี่เอเอาให้มันชัดครับ
ค่ะก็คือการกดงานของรายเดอร์นี่แหละค่ะ

ก็คือว่ามันจะมีสามกลุ่มนะคะ

เราก็ตั้งซอยอย่างนี้เลยค่ะซอยอย่างนี้เลยค่ะ อ๋อซอยอย่างนี้

ถ้างานมาบนเราก็ไม่ได้มาล่างเราก็ไม่ได้นะคะ

ถ้าเห็นรายเดอร์เขาทำแบบนี้
อย่าเพิ่งคิดว่าเขาเล่นเกมกันนะครับ
นี่แหละเทคนิคที่ทำให้ได้งาน
เป็นเพราะออเดอร์จะขึ้นมาที่หน้าจอมือถือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
จึงทำให้พี่เอเขานำปากกามามาร์คจุดของปุ่มในการรับงาน

ก็จะได้รับงานปั๊บก่อนใครเพื่อนนั่นเองล่ะครับ

ค่ะ คนอื่นอาจจะชอบงานใกล้
พี่ชอบแบบไหนอะครับ ชอบงานบินค่ะ ชอบงานบิน ค่ะ ชอบงานบิน

แต่ความถนัดใช่ค่ะพี่เอบอกว่างานบินนี่แหละ

ต้องบอกว่าที่พี่เอเขาชอบรับงานบิน
หรืองานไกลพี่เอบอกว่า
จะทำให้รายเดอร์ได้ค่าเส้นทางที่เพิ่มขึ้น

ถ้าวิ่งเกินพื้นที่ที่เราลงทะเบียนไว้สักห้ากิโล
ก็จะทำให้ได้เงินเพิ่มห้าสิบบาทแล้วนั่นเองล่ะครับ
พี่เอครับจะเป็นรายเดอร์ต้องทำยังไงครับ

นอกเหนือจากนั้นก็ต้องมีมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์จะเป็นรายเดอร์ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะ
แต่เรื่องของใบขับขี่ต้องมีด้วยถูกไหม

อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังท้อ
ช่วงนี้วิกฤตมันมาเยอะจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง

พี่คิดว่าอุปสรรคเนี่ยปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยเป็นธรรมดาของมนุษย์
ที่เรามีเท่ากันเลยเนี่ยคือหนึ่งหัวใจ

บางคนเป็นผู้พิการนะคะก็ยังมาขับรายเดอร์เลยค่ะ
แล้วเราอะเราจะไม่สู้เลยเหรอ นี่
โอ้โหวันนี้ถือว่าได้แรงพลังบวกเยอะจริงจากพี่เอนะ
ต้องขอขอบคุณพี่เอมากจริงนะครับ

ใครที่กำลังมองหาอาชีพสร้างรายได้
รายเดอร์ส่งอาหารก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ